ตามกันต่อหน่อยสำหรับปฏิบัติการค้นหาเสียแป้งนาโนดนะคะ
วันแล้วยังไม่เจอตัวเลย ครับ
แต่พอจะรู้พื้นที่แล้วล่ะ

หลังจากที่มีการยิงปะทะกันก่อนหน้านี้ประมาณสักสองสามวันใช่ไหมคะ
ตอนนี้ตำรวจเนี่ยเติมกำลังเข้าไปในพื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์อย่างต่อเนื่องนะคะ
มีการลาดตระเวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มในพื้นที่บริเวณนี้
ลงทั้งเรือไปทั้งฮอแล้วก็เดินเท้าด้วย
เรียกว่าเส้นทางไหนที่ขึ้นเขาบรรทัศน์ไปบ้านในตระได้
ตำรวจคุมทุกทางตั้งด่านสกัดอย่างเข้มข้นเดินเท้าลาดตระเวน
แล้วก็ใช้หน่วยพิเศษที่มีความชำนาญทั้งการเดินป่า
ทั้งการช่วยเหลือตัวประกันทั้งการชิงตัวประกัน
คือทุกหน่วยที่บอกว่าฝีมือดีรวมอยู่ที่นี่หมดแล้วจริงนะคะ
วันนี้ค่ะตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยที่บริเวณน้ำตกโตนตกนะคะ
มีชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรังกว่า ยี่สิบ นาย พร้อมกับมอเตอร์ไซค์
นำเสบียงอาหารแห้งน้ำดื่มอุปกรณ์เดินป่าและอาวุธครบมือ
สับเปลี่ยนกำลังพลบนเทือกเขาบรรทัศน์ที่ควนหินกองเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งชุดนี้เนี่ยจะไปพักค้างคืนสองคืนนะคะแล้วก็จะมีชุดใหม่ขึ้นไปสับเปลี่ยนอีกค่ะ
โดยหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรังบอกว่ากำลังตำรวจชุดนี้เนี่ยมีการนำเสบียง
น้ำดื่มแล้วก็อุปกรณ์ขึ้นไปสับเปลี่ยนและในการปฏิบัติการวันนี้
คาดว่าจะมีอุปสรรคเล็กน้อยเพราะว่ามีฝนตกในพื้นที่นะคะ
ว่าอุปสรรคเนี่ยมีอยู่แต่คิดว่าคงไม่น่าเป็นปัญหามากค่ะ
แต่เมื่อวานเนี่ยโอ้โหฝนตกนานกว่าสามชั่วโมงก็หวังว่าวันนี้จะไม่ตกเท่าเมื่อวานนะคะ
เมื่อคืนด้วยความที่ฝนตกเยอะมากก็เลยมีน้ำป่าไหลหลากด้วยค่ะ
ซึ่งคาดว่าถ้าวันนี้มีฝนตกหนักลงมาอีกเนี่ยก็น่าจะเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่พอสมควรนะคะ
เพราะช่วงบ่ายถึงเย็นเนี่ยฝนตกหนักกว่าเมื่อวานนานหกชั่วโมงด้วย
ทางรถทางเดินเท้าบนเทือกเขาบรรทัศน์ก็เป็นดินโครน
ก็จะทำให้การสัญจรยากลำบากไหนจะมีทากมีสัตว์เลื้อยคลานเลื้อยออกมาจำนวนมากด้วยนะคะ
ปัญหาก็มีเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ
เส้นเส้นทางมันจะลำบากหน่อยครับต้องใช้ความระมัด
ระวัง ค่ะ แล้วการกินกันอยู่ข้างบนนี่เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้าหน้าที่
ก็ตามสภาพอะครับมันก็ต้องมีแบบ หุงหานะมีหม้อสนามมีอะไรก็ตามสภาพอะครับ
เพราะช่วงนี้ก็ฝนฝนจะตกส่วนมากจะตกช่วงเย็นช่วงบ่ายอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เดี๋ยวก็จะต้องรีบขึ้นไปก่อน ก่อนก่อนที่ฝนจะตก
เพราะเดี๋ยวมันก็เป็นอุปสรรคในการเดินทาง
ส่วนช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะตำรวจภูธรภาคเก้าชุดที่ขึ้นไปควนหินกองบนยอดเขาบรรทัด
สับเปลี่ยนกำลังกับชุดพิการพิเศษศรีตรังที่ขึ้นไปเมื่อเช้าเรียบร้อยแล้ว
เขาขึ้นไปตั้งแต่แปดพฤศจิกายนครบสองวันก็กลับลงมาค่ะ
จุดควนหินกองเนี่ยอยู่ห่างจากพื้นที่บ้านตระในอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังสามกิโลเมตรนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเช้าวันที่ แปด พฤศจิกายนเนี่ยมีการนำเสบียงขึ้นไป

พอปฏิบัติหน้าที่ สาม วัน สอง คืน น้ำดื่มก็จะไม่เพียงพอละ

ส่วนการยังชีพด้านบนเนี่ยมีแค่แสลนกลางกันฝนเท่านั้นเองนะคะ

ศูนย์ปฏิบัติการพิเศษไล่ล่าคนร้าย
ริมอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างในอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุง
เมื่อเช้าก็มีการสับเปลี่ยนกำลังเช่นเดียวกันนะคะ
มีการเพิ่มกำลังเสริมที่เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
ประกอบด้วยตำรวจภูทรจังหวัดยะลานราธิวาสแล้วก็ปัตตานี สามสิบห้า นาย
ชุดนี้เนี่ยเดินลงเรือหางยาวสามลำนะคะ
ไปขึ้นฝั่งพื้นที่ป่าไม้ตรงข้ามอ่างเก็บน้ำแล้วก็จะลงเดินเท้าเข้าสู่พื้นที่บ้านในตระ
ส่วนเย็นที่ผ่านมามีการปล่อยแถวชุดไล่ล่าเสียแป้งแปดโรงพักรวมแล้วแปดสิบนาย
ออกปฏิบัติการตามจุดต่างๆในพื้นที่อำเภอตะโหมดป่าบอนแล้วก็กงหราค่ะ
ส่วนในพื้นที่บ้านตระมีการระดมตำรวจจากหน่วยต่างๆออกติดตามเสียแป้งอย่างต่อเนื่อง
เพิ่มกำลังในพื้นที่บ้านตระอีกสามจุด กำลังกองร้อยตชดค่ายนเรศวรจังหวัดเพชรบุรีเอง
ก็ใช้ฮอนลงพื้นที่เดินเท้าออกไล่ล่าคนร้ายด้วย
บอกเลยว่าไปทุกทางที่ไปได้จริงๆนะคะแต่สิ่งที่น่ากังวลในตอนนี้คือสภาพอากาศค่ะ
เพราะว่าฝนตกหนักในพื้นที่บ้านตระจะเป็นปัญหาและอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นผลดีเหมือนกัน
ราะก็น่าจะเป็นอุปสรรคกับการหลบหนีของเสียแป้งที่อาจจะตัดสินใจเข้ามอบตัวก็ได้
วันกับอีก ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับในการไล่ล่าตัวเสียแป้งนาโนด
ผู้ต้องขังที่หลบหนีไปนะฮะจากโรงพยาบาล
และนี่เป็นวันที่สี่แล้วที่กำลังเร่งล่าตัวบรรยากาศบนเขาบรรทัศน์
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะตำรวจเนี่ยไปยึดของกลางมาได้ครับมิ้นและคุณผู้ชมครับ
เท่าที่ตรวจสอบดูเนี่ยนะฮะของกลางเนี่ยมีทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์
มีทั้งเสบียงอาหารมีทั้งยาเสพติด
ดูเหมือนกับว่ามีการเตรียมการมาเป็นอย่างดีในการหลบหนีนะครับ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนำหลักฐานสี่กระสอบ
ที่เราเล่าไปในเบื้องต้นว่าไปตรวจยึดมาได้
แล้วพอใส่ในกระสอบเนี่ยสี่ถุงเต็มแบบนี้ฮะ
หอบฮิ้วกันขึ้นมาไปตรวจยึดมาได้จากเพลิงพักที่เสียแป้ง
พร้อมกับพวกอาศัยอยู่ชั่วคราวนานประมาณห้าวัน
ก่อนจะเกิดเหตุยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่เมื่อ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ในพื้นที่บ้านตระ ซึ่งเป็นป่าทึบ
อยู่บริเวณห้วยลูกเม่นห่างจากขนำนายนะฮะ

เอาหลักฐานที่ไปตรวจเจอเนี่ยนะฮะมาแสดงต่อสื่อมวลชน
ที่กองอำนวยการอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง
ก่อนจะส่งไปตรวจพิสูจน์ต่อไป
อย่างที่บอกว่าการเดินขึ้นไปการเดินกลับลงมา
นั้นยากเย็นแสนเข็นมากนะฮะ
เดินเท้า หก ชั่วโมงไปถึงเพิงพัก
เช็คตรวจสอบเก็บรวบรวมเสร็จแล้วเอาลงมา
กว่าจะมาถึงจุดหมายปลายทางนี่ก็
ดึกดื่นค่อนคืนไปแล้วนะครับ

ซองใส่แมกกาซีนหนึ่งซองครับ

แล้วยังมีชุดสีดำที่เสียแป้งใส่

มีกุญแจที่ใช้สะเดาะเครื่องพันธนาการ
มีเต็นต์แบบผูกเปรย์สองหลัง

รองเท้าเดินป่าสองคู่

แสดงว่ามีการตระเตรียมเอาไว้เป็นอย่างดี
ในการที่จะหลบหนีแล้วเลือกจะเข้าป่าด้วยนะฮะ

ภาชนะถ้วยจานชามช้อนก็มีฮะ

คือกะว่ามากบดานอยู่ในป่าก่อนแล้วครับ
แล้วค่อยหนีต่อแล้วเดี๋ยวว่ากันว่าจะไปทางไหนอย่างไร

เจอไฟแช็คเจอรีโมทแผงโซลาเซลล์

เสียแป้งเนี่ยเตรียมการหลบหนีมาเป็นอย่างดี
และดูจากพยานหลักฐาน

ผู้ให้การสนับสนุนคอยช่วยเหลือครับ
เห็นได้จากสิ่งที่ตรวจยึดมานั่นเอง

ขณะเจ้าหน้าที่เดินเท้าขึ้นไป
ก็หลายชั่วโมงแล้ว สี่ห้า ชั่วโมง

ดังนั้นต้องมีการเคลียร์พื้นที่
แล้วก็มีการให้การช่วยเหลือเสียแป้ง

การเข้าไปถึงจุดดังกล่าวของเจ้าหน้าที่นะครับ
ทางการเองก็ต้องมีการเคลียร์พื้นที่

จะยึดอาวุธสงครามได้สองกระบอก

น่าจะยังมีปืนสั้นอยู่ติดตัวขอประกาศเตือนครับ
ไม่ว่าใครก็ตามอย่าให้ความช่วยเหลือเด็ดขาด แม้กระทั่ง
เป็นพรานนำทางก็จะมีความผิดและต้องรับโทษตามกฎหมาย
ได้นะครับ เจ้าหน้าที่อยากให้เสียแป้งมอบตัว ถ้าใคร
ได้ยินข่าวนี้แล้วและสามารถบอกกล่าวสื่อสาร
ถึงเสียแป้งได้หรือว่าเสียแป้งได้ดูข่าวอยู่
นะฮะเจ้าหน้าที่ยังอยากให้มอบตัวนะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ในการปฏิบัติภารกิจสุดหินในครั้งนี้ด้วยครับ
ดังนั้นก็ยิ่งฝากว่า ถ้าใครติดต่อนักโทษชายแป้งได้นะครับก็ขอให้มามอบตัวนะครับ
อย่าต่อสู้ขัดขวางมันจะเกิดการสูญเสียนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะท่านผบตรท่านพลเอกต่อศักดิ์นะครับท่านเน้นย้ำนะครับอยากให้มามอบตัว นะครับ
เพื่อลดการสูญเสียนะครับ ทั้งเขาทั้งเรานะครับ ถ้าเกิดการปะทะเขาเป็นนักโทษ นะครับ หลบหนี นะฮะคดียาเสพติด
และพิพากษาแล้ว ขอให้มามอบตัวนะครับ อยากให้มามอบตัวนะครับ ผู้ช่วยเหลือ ก็มีโทษนะครับ
เราก็ได้ดำเนินการจับกุมไป หลายคนแล้ว นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์อย่าให้ความช่วยเหลือนะครับ
ด้านพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะฮะ
ทำให้ปืนนั้นติดขัดยิงไม่ได้ก็เลยทิ้งปืนเอาไว้ครับแล้วก็ไปตรวจยึดมาได้พร้อมหลักฐานอื่นๆ
ในเพิงพักยังมีข้าวสาร สิบ กิโลกรัม คุณผู้ชมละมิ้นดูสิฮะ สิบ กิโลกรัมอะเตรียม พร้อมขนาดไหนค่ะ อ๋อ
และอาหารพวกปลากระป๋องอีกจำนวนหนึ่งด้วย ค่ะ ก็เตรียมการมาเป็นอย่างดีนั่นแหละ
ไม่ได้เก็บลงมาด้วยนะฮะตรงจุดนี้ลองฟังเพิ่มเติมครับ

สื้อผ้าที่ได้ในเพิงพักนะครับ นะครับอันนี้นะครับ รองเท้าที่ตอนที่เขาวิ่งหนีนะครับ คู่หนึ่งตกในที่เกิดเหตุอีกคู่หนึ่งตกอยู่ที่ริมน้ำนะครับ
ด้านรักษาการผู้บัญชาการกองพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรภาคเก้าครับ
พูดถึงการเดินขึ้นป่าบอกว่าก็ยอมรับค่อนข้างยากลำบากเลยแหละ
คือต้องเดินลัดเลาะข้ามลำธารเจ็ดลำธารนะฮะ นี่ภาพตอนกลางคืนนะฮะ
แล้วน้ำลึกประมาณเมตรถึงเมตรครึ่งนะครับมิ้นและคุณผู้ชมลองดูสิฮะ
มืด แสงสว่างแทบไม่มีมีแต่แสงไฟฉายครับ
บางช่วงน้ำลึกถึงอก การทำงานของเจ้าหน้าที่นี่คือก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะครับ
ยังไม่รวมกับภัยอันตรายอื่นด้วยในป่าตอนกลางคืน
และไม่รู้ว่าผู้ต้องหาที่หลบหนีเนี่ยนะฮะซุ่มดูอยู่ด้วยหรือเปล่า
นี่ภาพตอนกลางวันนะครับในการเดินลัดเลาะไปกว่าจะไปถึงจุดที่เป็นเพลิงพักของเสียแป้ง
อุปสรรคคือฝนที่ตกลงมาอย่างหนักครับ
ต้องนำหลักฐานใส่ซองกันน้ำก่อนจะเคลื่อนย้ายลงมาด้านล่าง
หลังจากนี้ครับจะนำหลักฐานทั้งหมดส่งไปตรวจในห้องแลบปฏิบัติการ
โดยทุกคนนั้นเน้นย้ำนะฮะ อย่าให้การช่วยเหลือเสียแป้ง
เพราะจะมีความผิดตามกฎหมายทางการฝากย้ำ
และในขณะเดียวกันก็ฝากย้ำไปถึงเสียแป้งด้วยอีกครั้งว่า
มอบตัวซะเถอะถ้าโดนยิงก่อนหน้านี้แล้วคุณเจ็บอยู่อะ
สุดท้ายแล้วยังไงโอกาสรอดยากนะครับ
มีคำถามค่ะว่าแล้วตอนนี้เสียแป้งอยู่ที่ไหนหรือว่าอยู่ตรงจุดไหน
ก็ตำรวจมีการคาดการณ์กันนะคะว่าตั้งแต่ที่มีเหตุประทะเกิดขึ้นนะคะ
เสียแป้งเนี่ยน่าจะหลบหนีไปทางอำเภอมะนังจังหวัดสตูนค่ะ
เพราะว่าดูจากลักษณะภูมิประเทศการเดินป่าแล้วเนี่ย
จากจุดปะทะไปทางอำเภอมะนังเนี่ยตรงนั้นเดินได้สะดวกที่สุด
เพราะมันเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านเขาใช้สัญจรกันอยู่แล้วด้วยนะคะ
ลักษณะพื้นที่ถึงแม้จะเป็นป่าดงดิบแต่มันไม่ได้รกจนเกินไป
และเทือกเขาบรรทัศน์ตรงจุดนั้นเนี่ยบางช่วงมันจะเป็นเขาดิน
บางช่วงเป็นเขาหินปูนค่ะซึ่งตรงนั้นก็น่าจะเดินทางสะดวกที่สุดนะคะ
แล้วก็เป็นพื้นที่เส้นทางที่กลุ่มชาติภัณฑ์ชาวมะนิสตูนพัทธลุง
เขาเดินทางไปมาหาสู่กันอยู่แล้วค่ะ
เบื้องต้นตำรวจสพมนังก็เลยร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่า
แล้วก็ฝ่ายปกครองวางกำลังตามแนวริมเขาบรรทัศน์ที่เป็นช่วงที่เป็นเขาดินหรือเนินดินนะคะ
เพราะช่วงที่เป็นเขาหินปูนตรงนั้นน่าจะเดินข้ามกันลำบาก ส่วนกำลังของกองปราบจากกองกำกับการหก
ตั้งจุดตรวจบนเส้นทางจากถ้ำภูผาเพชรไปยังอำเภอมะนัง เพื่อปิดเส้นทางผ่านที่คาดว่าเสียแป้งจะใช้หลบหนีนะคะ
นายแป้นศรีมนังหัวหน้ากลุ่มทัพมันนิศรีมนัง ซึ่งเป็นทัพที่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่เก้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูผาเพชรบอกว่า
ปกติเขากับเพื่อนชาวมันนิพัทธลุงเนี่ยก็ไปมาหาสู่กันตลอดแหละ
ทีนี้ก่อนจะเกิดการประทะสองวันยังเข้าไปในพื้นที่ทัพมณิพัทธลุงอยู่เลย
ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอป่าบอนที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ
นี่สามวันแล้วไม่ได้เข้าป่าเลย เบื่อเบื่อ เขาบอกเขาเบื่อเลยแต่ว่าไม่เป็นไร
เข้าใจยินดีปฏิบัติตามคำขอแล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่นะคะ
ซึ่งเส้นทางเขตรอยต่อสามจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าเส้นทางไม่ได้ลำบากขนาดนั้น
เพราะมันมีเส้นทางอยู่แล้วสองเส้นทาง
ใช้เวลาเดินทางสมมุติถ้าออกจากทัพเจ็ดโมงเช้าเนี่ย
ถึงพัทธลุงก็ประมาณสักบ่ายโมงค่ะ
ปกติก็ก็ทุกวัน ไปหาอะไรมั่งเนี่ย อาจัดลิง

ได้คุยกับนายแช่มนะคะชาวมันนี้ก็บอกเหมือนกันว่าเอาจริงก็กลัวกลัวอยู่เหมือนกันนะ
คือก่อนหน้านี้ออกหาของป่านี่ก็เจอเจ้าหน้าที่

แล้วก็ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่ลำบากด้วย

นี่โชคดีนะทางอำเภอมาสอนปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา

ก็ไม่ต้องออกหาของป่าอยู่ตลอดเวลานะคะ
ก็เลยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ได้อย่างเต็มที่
เบื้องต้นทางอำเภอมะนังเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ

ประมาณสักสามสิบห้าคนที่อยู่ตรงพื้นที่ด้วย

เลี้ยงไก่ปลูกผักเลี้ยงปลา

ก็เชื่อว่าชาวบ้านในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
ยังคงมีเสบียงอาหารอยู่นะคะ

ว่ามีการให้ความช่วยเหลือนะคะ

กลางลงพื้นที่ไปพร้อมกับสภเมืองพัทธลุงไปที่บ้านหลังนี้เลยนะคะ
เป็นบ้านน้าของเสียแป้งค่ะ
ไม่ได้ไปแค่ตำรวจอย่างเดียวนะ

เป็นหมายค้นศาลจังหวัดพัทธลุงค่ะ
ค้นบ้านนายกสิชาติซึ่งเป็นน้าชายเสียแป้ง
ในพื้นที่ตำบลนาโนธ
ด้านล่างจะสังเกตว่าเป็นใต้ถุนโล่ง
แล้วก็เป็นลักษณะบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ

เจ้าหน้าที่สืบสวนเนี่ยเขาบอกว่าเขาพบหลักฐานเชื่อมโยง

มีการให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน
นายกสิชาติก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ
ก็พาไปตรวจค้นทุกซอกทุกมุมนั่นแหละ

เพราะส่วนใหญ่บางทีเวลาหนีเนี่ยก็หนีขึ้นข้างบน

ปรากฏว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายในบ้านหลังนี้เลยนะคะ
เจอปืนค่ะเจออาวุธปืนสองกระบอกเป็นปืนสั้น
แล้วก็ปืนยาวอีกหนึ่งกระบอกนะคะ

แต่ตรวจสอบแล้วเป็นปืนถูกกฎหมายนะคะ
มีใบอนุญาตครอบครอง

เพื่อตรวจสอบหาข้อมูลสำคัญว่ามีการเชื่อมโยงกันไหม

ก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้มีการให้ความช่วยเหลืออะไรกับเสียแป้งเลยถึงแม้จะเป็นญาติกันก็ตามแล้วก็ไม่ได้พูดคุยติดต่อกันเลยด้วย

นอกจากนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับคุณแซคนัทวินนั้นไปสำรวจขนำแหล่งกบดานของเสียแป้ง
ที่หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่บนเขาในวันแรกนะฮะและนอกจากนี้มีโอกาสได้เจอกับเจ้าหน้าที่
ชุดปฏิบัติการบนเขาตามล่าตัวเสียแป้งด้วยก็เลยถามเลยว่า
ไอ้จุดรอยเลือดที่เจอบนเขาเนี่ยเสียแป้งหรือเปล่าเป็นเลือดของเสียแป้งไหม
ตกลงแล้วเสียแป้งบาดเจ็บจากการโดนยิงหรือไม่อย่างไร นี่ฮะ คุณแซคนัทวินครับ
เดินทางสำรวจตรวจสอบบนเขาบรรทัศน์ฮะนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปแบบนี้
จากฝั่งน้ำตกโตนเต๊ะตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
วันนี้ฝนตกหนักคุณดูสีน้ำสิครับขุ่นคลักเลยฮะ
ฝนตกหนักตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณช่วงบ่ายนี่อุปสรรคสำคัญเหมือนกันนะครับ
ใส่เสื้อกันฝนลุยฝนไปสำรวจครับสวมใส่รองเท้าบูธเตรียมอุปกรณ์
ไฟส่องสว่าง แม้ว่าจะเป็นช่วงกลางวันแต่มันก็ค่อนข้างมืดฮะ
เพราะว่าหนึ่งป่ามันปกคลุมต้นไม้สูงใหญ่แล้วอากาศก็ขมุกขมัว
ฝนตกอีกต่างหากลุ้นด้วยว่าจะเจอน้ำป่าหรือไม่
เส้นทางที่ดูเหมือนจะเป็นคอนกรีต
นั่นคือทางที่ชาวบ้านเขาทำกันเองนะสลับกับทางดินฮะ
จังหวะที่ผ่านทางน้ำเมื่อกี้นี่หวาดเสียวมากนะครับเนี่ย
สองข้างทางนี่ต้นไม้หนาทึบเลยครับแล้วคุณดูน้ำสิฮะ
ไหลแรงไหลเชี่ยวกรากนะครับเดินทางเข้าไปลึกประมาณเจ็ดกิโลเมตร
ไปถึงประตูหินธรรมชาติที่ชาวบ้านเรียกกันว่าประตูเข้าสู่หมู่บ้านตระ
เป็นหินดำสูงใหญ่อยู่สองข้างทางเดี๋ยวมิ้นและคุณผู้ชมลองดูภาพไปพร้อมๆกันนะฮะ นี่ฮะ
เส้นทางมันจะคดเคี้ยวหน่อยนะมีต้นไม้ใบย่าปกคลุมเต็มไปหมดเลย
นอกจากนี้มีศาลทวดเล็กๆที่ชาวบ้านเคารพนับถือกันครับ นี่ฮะศาลบริเวณนี้
อยู่ทางเข้าหมู่บ้านชาวบ้านบอกว่าวันดีคืนดีมีคนเห็นเสือโครง
เดินออกมาจากด้านหน้าศาลด้วย อันนี้ชาวบ้านเขาลือกันมาแบบนั้นนะฮะ
คุณผู้ชมครับจากจุดที่บริเวณน้ำตกด้านล่างนะครับจนมาถึงตอนนี้
เราเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์ซึ่งบริเวณทางเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะสัญจรได้แบบทางเดียวนะครับจากจุดตรงบริเวณด้านล่างมาถึงตรงนี้
ประมาณห้ากิโลเมตรนะครับและเรามาสู่ประตูธรรมชาติ
การเข้าหมู่บ้านตระนะคุณผู้ชมครับซึ่งก็เป็นหินธรรมชาตินะครับ
ลักษณะคือเป็นหินสีดำคุณผู้ชมสูงใหญ่เลยนะครับ
ต่อจากนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเส้นทางที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะขึ้นไปเนี่ย
อีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็จะถึงตัวของสหกรณ์และอีกหนึ่งกิโลเมตรก็จะถึงตัวหมู่บ้านตระที่มีขนำของหลายคนอยู่
รวมถึงขนำของคนที่ชื่อว่าพริกที่ทางด้านเสียแป้งเนี่ยมาพักก่อนคุณผู้ชมครับ
หนึ่งคืนซึ่งตอนนี้ตำรวจเนี่ยตรึงกำลังอยู่ที่บริเวณด้านบนแล้วนะครับ
คุณแซคเดินเท้าไปต่อฮะสลับกับขึ้นซ้อนมอเตอร์ไซค์นะครับ
นี่คือบรรยากาศที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยนะฮะลงพื้นที่ไปสำรวจพื้นที่ที่เสียแป้ง
หนีออกจากโรงพยาบาล แล้วก็เลือกจะมาขึ้นเขาไปซ่อนตัวครับ
ทำไมถึงต้องเลือกพื้นที่จุดนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องหาคำตอบต่อไปฮะ
เส้นทางอย่างที่บอกนะฮะค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวแล้วก็ทุลักทุเลครับ
เมื่อกี้นี่คุณแซคบอกว่าเดินทางขึ้นมาประมาณห้ากิโลเมตรใช่ไหมครับ
แล้วไปลึกต่ออีกสองกิโลเมตรเป็นเจ็ดกิโลเมตรแล้วนะครับ
ไปเจอสหกรณ์หมู่บ้าน และจะขึ้นไปหลังจากนี้คือทางเนี่ยหารือโหดกว่าเดิมครับ
คุณดูสิครับเป็นดินเลนฝนตกไงมันเฉอะแฉะนะฮะ
ที่บอกว่าเป็นทางที่โหดกว่าเดิมเพราะว่าอยู่ริมหน้าผาของภูเขาล็อตด้วยครับ
เพราะว่ามันจะลัดเลาะ ลดเลี้ยวไปตามซอกหินน่ะ
ต้องลงมอเตอร์ไซค์และช่วยเข็นบางจังหวะ

ชาวบ้านที่เขาใช้พื้นที่บ่อย
บางคนบอกเลยก็แทบจะไม่ไหว

มาเจอน้ำอีกแล้วเมื่อกี้เจอดินที่มันเป็นโครนเละเทะ

ระหว่างทางคุณแซคทีมข่าวของเรา
ได้เจอเจ้าหน้าที่อุทยานกำลังลงมาเปลี่ยนเวรพอดีเลยครับ
ก็เลยได้จังหวะถามเลย
พี่ครับไอ้กรณีที่มีข่าวออกมา
บอกว่ามีเลือดต้องสงสัยที่อาจจะเป็นเลือดของเสียแป้ง
เป็นไปได้ว่าอาจจะโดนยิงแล้วบาดเจ็บหรือไม่อย่างไร
หลบหนีลงมาอยู่บริเวณถ้ำเนี่ย
แล้วมีลูกปืน
รวมไปถึงการก่อไฟเอาไว้ด้วยตกลงแล้วมันยังไง
ที่เจ้าหน้าที่อุทยานยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า

เพราะว่าจุดนั้นมันอยู่ใกล้กับน้ำตกแค่สองกิโลเมตร
แต่ตรงจุดนั้นเป็นที่มั่วสุมยาเสพติด

เอาลูกปืนไปเหน็บไว้ที่เถาวันติดกับถ้ำ
อันนี้พี่เจ้าหน้าที่อุทยานชี้แจงนะฮะ
ระหว่างนั้นครับตำรวจที่ขึ้นไปบนขนำของนายพริก
ที่คุณแซคบอกว่าเสียแป้งไปหลบอยู่ไปซ่อนตัวอยู่ด้วย
เป็นคนแรกเนี่ยนะฮะลงมาเปลี่ยนเวรพอดี
สภาพที่เจ้าหน้าที่แต่ละคนนั้นก็มาอย่างเหน็ดเหนื่อยและอิดโรย
ตำรวจบอกว่าขึ้นไปเนี่ยเวรหนึ่งเนี่ยอยู่ครั้งละสามวัน
และเหตุผลที่ยังจับตัวเสียแป้งไม่ได้
น้องพี่พูดตรงพื้นป่าเนี่ย
พื้นที่ป่าผืนป่าแห่งนี้มันกว้างมาก
ลำพังก็ต้องระมัดระวังตัวกับการถูกยิงประทะกับเสียแป้งไม่พอ
ต้องระวังสัตว์ป่าอีกด้วย
กลางวันว่าน่ากลัวกลางคืนบวกความน่ากลัวไปอีกหลายเท่าครับ

อุปสรรคยังมีเรื่องฝนตกตลอดทาง
ยังมีเรื่องของสภาพพื้นที่

อันตรายจากสิงสาราสัตว์

ซึ่งเป็นนักโทษชายที่อยู่ระหว่างการหลบหนีอีก
สารพัดอุปสรรคที่ต้องเจอเจอฮะ
พี่ครับสรุปถ้ำที่มีคนบอกว่า
ไปเจอรอยเลือดเจอกระสุน
หรือว่าเจอข้าวของสุมไฟอะไรต่างมันเกิดจากอะไร

โอ้โหทำไมจับเสียแป้งจับไม่ได้สักที

บ้างที่ในป่า พูดถึงการใช้ชีวิตหน่อยสามวันเป็นยังไงบ้างครับ ลำบากอยู่นะลำบากอยู่ก็เรา ต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับในสถานการณ์ ใช่ หลายอย่างทุกอย่างรวมทั้งสัตว์ด้วย ฝนตกตลอดเลยครับมิ้นและคุณผู้ชม เนี่ยฮะ ค่ะ
แล้วดูเส้นทางสิคะเป็นแอ่งน้ำเป็นโครน

ก็ยิ่งเราไปมอเตอร์ไซค์มันยิ่งลำบากอะค่ะ
หลังจากนั้นทีมข่าวเนี่ยยังต้องขึ้นลงภูเขาอีกหลายลูกนะครับ
จนกระทั่งไปถึงจุดที่ต้องจอดรถทิ้งเอาไว้
แล้วถึงหรือยังยังฮะเดินเท้าต่อครับ
นี่คนอื่นขี่มอเตอร์ไซค์แซคเดินเลยเหรอคะ
เดินเท้าไปต่อฮะตรงนี้ยากแล้วคุณดูสิฮะ

เดินเท้าไปที่ขนำของในพริกอยู่กลางสวนยาง
ถามว่าไกลไหมประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แต่เป็นหนึ่งกิโลเมตรที่เส้นทางเป็นแบบนี้นะฮะ ค่ะ
แคบ ลื่น เละ ฝน
โอ้โหคุณ ครบเลย
พูดตรงๆว่าโหดกว่าตอนที่ผมไปฝึกรอดออีกอะฮะ
นี่คือเส้นทางจริงในผืนป่าเทือกเขาบรรทัศน์นะครับ
มีแต่ป่าทึบไม่รู้เลยฮะ

มีขนำมีสวนมันเต็มไปหมดแถวนั้นนะฮะ

และขนำเนี่ย ถ้าไม่มองดีๆเนี่ยจะแยกไม่ออกด้วยนะครับ
ป่าทึบ ทิศทางก็ดูยาก
ทีนี้ไปเจอขนำที่มันมีขนาดใหญ่กว่าขนำอื่นของชาวบ้านเขา

ขนำนี้ห่างจากบ้านของคนอื่นประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร
สำรวจภายในเป็นเหมือนกับบ้านไม้สภาพผูกพัง
แล้วแบ่งเป็นห้องย่อยสี่ห้อง เข้าไปเนี่ยจะมีห้องโถงก่อน
มีอุปกรณ์การเกษตร ซ้ายมือเป็นห้องครัว
แล้วก็มีที่นอนหมอนมุ้งผ้าห่มข้าวของต่างสภาพค่อนข้างซุดโทรมนะฮะ
ฝุ่นเกาะเต็มไปหมดเลยมีหยักย่งหยักย่ายด้วย
และบริเวณด้านหน้าเนี่ยสามารถที่จะส่องดูได้ว่าเอ๊ะใครมาหรือเปล่า

ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็มาอยู่ที่บริเวณจุดนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็จะเฝ้าเวรนะครับ

ถ้าสมมุติว่าตำรวจมาหรือว่ามีเสียงอะไรดังก๊อกแก๊กอยู่ที่บริเวณข้างนอก
ถ้าสมมุติตามวิสัยของคนที่ระมัดระวังในการโดนจับกลุ่มอยู่
ก็อาจจะมีการส่องมองออกแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ส่องมองออกแบบนี้ก็จะเห็นหมดเลยนะครับ
บริเวณนะครับขนำนะครับสวนยางด้านหน้านะครับก็จะเห็นเลยนะครับ
ว่าเราสามารถที่จะมองได้เลยว่าเอ๊ะใครมาเรียกหรือเปล่า
เห็นเส้นทางและความยากลำบากไหมครับกว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ยนะฮะ
แล้วถ้าหากว่าเสียแป้งมาหลบมาพักอยู่ตรงนี้ก่อนที่จะหนีต่อเนี่ย
แสดงว่าต้องผ่านการคิดคำนวณและวางแผนมาแล้วหรือเปล่า
ถ้าเขาหนีออกจากโรงพยาบาลแล้วเลือกจะหนีตามถนนสายหลัก
ออกไปเส้นทางต่างๆถามว่าตรงนั้นทำได้ไหม
ก็ทำได้แหละไม่ลำบากไม่ต้องมาตกระกำลำบากทุลักทุเลด้วยแต่มันอาจจะมีวงจรปิดจับภาพได้ในหลายมุม ความเสี่ยงมันจะมากกว่าแต่เลือกหนีขึ้นเขาวงจรปิดมีไหมอะเส้นทางมันง่ายไหมอะ อืมโอ้โหสัญญาณยังไม่มีเลยค่ะนับประสาอะไรกับวงจรปิดก่อน บางคนถึงบอกว่าเสียแป้งนี่แสดงว่าคิดคำนวณและวิเคราะห์มาแล้วว่าเลือกจะหนีทางไหน เพราะเขาเคยอยู่ในพื้นที่นี้มาเป็นเดือนแถ
ออกจากโรงพยาบาลปุ๊บตีสี่ถึงนี่ปั๊บนะคะ
ประสบการณ์การเป็นทหารพรานมาก่อน
และบวกกับเส้นทางยากลำบากแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ท้าทายมากสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ
ในพริกเนี่ยเขาเลี้ยงแมวเปอร์เซียไว้หนึ่งตัวด้วยครับ
ตอนที่ตำรวจเดินทางมาถึงเพราะว่าแมวเปอร์เซียตัวผู้ตัวนี้ฮะ

ไม่รู้มันรู้ทันเจ้าหน้าที่หรือเปล่าเลยแกล้งหลับ
จะได้ไม่ต้องแบบ ไม่แน่ใจฮะ กลัวโดนสัมภาษณ์เหรอคะกลัวโดนแช็ค อ่า

แซคก็พยายามที่จะไปดูอาการของแมวดูซิมันจะยังไงฮะ

ดูบรรยากาศหน่อยสิฮะคุยอะไรกับแมวครับเนี่ย อยู่ที่บริเวณขนำของนายพริกคุณผู้ชมครับก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันสอบถามกับพี่ๆตำรวจบอกว่าแมวตัวนี้อยู่มาตั้งแต่ตอนแรกแล้วคุณผู้ชมครับเนี่ยนอนหลับปุ๋ยแบบนี้คุณผู้ชมเข้ามาดูนะฮะอันนี้คือแมวที่อยู่ขนำของนายพริกนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยไม่ยอมตื่นเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวปลุกก่อนนะครับอันนี้เนี่ย เป็นแมวพันธุ์นะคุณผู้ชมครับไม่ใช่แมวที่อยู่
มบ้านทั่วไปนะครับ หรือว่าตามป่านะครับ เนี่ยไม่ตื่นเลยคุณผู้ชมครับ อากาศน่าจะดีฝนตกด้วยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมอันนี้มานอนอยู่ที่นี่และทางด้าน

ไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากที่เจ้าของขนำหายไป

นี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ในพริกเขาเลี้ยงเอาไว้นะครับ

หลายคนสงสัยว่าในพริกเอาแมวซึ่ง
แมวพันเปอร์เซ็นต์นี่ราคาแพงนี่คุณถูกไหมฮะ

ก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นมาอีกว่า

มาซื้อแมวพันเปอร์เซียมาเลี้ยงเอาไว้

นี่ฮะ ทีมข่าวของเรา
ทั้งคุณแซคช่างภาพ

เดินเท้าขึ้นไปพบว่าด้านในเป็นป่าดิบชื้น

พูดตรงแทบจะเดาไม่ออก
การไม่ได้ว่าเสียแป้งเขาจะไปทางไหนเนี่ย
เอ๊ะซ้ายขวาหน้าหลังยังไงฮะ

ที่ทำให้เสียแป้งนั้นเลือกใช้ขนำของในพริก

รีบหนีเข้าป่าไปให้ลึกกว่าเดิมอีก

ตอนที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางออกมา

บรรยากาศหนึ่งทุ่มแบบที่เห็นตอนนี้เลยฮะ

คุณแซคบอกว่าบรรยากาศในป่าเนี่ย

พอกลางคืนนะฮะยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ครับ
แล้วมันมีเสียงพวกสัตว์ป่าต่าง

ก็คือบรรดาสิงสาราสัตว์ในป่านั่นแหละครับ

ถ้าไม่จำเป็นจะไม่เดินทางกันตอนกลางคืน

เชื่อว่าหลายคนที่ชำนาญในการเดินป่า

รกทึบเส้นทางบางทีเดินไปอะ

อันนั้นเป็นฝั่งข้อเท็จจริง

เชื่อเขาก็มีกันเหมือนกันนะคุณเทือกเขาบรรทัศน์นี่มีเรื่องเล่าขานนะ
ยังไงฮะ เขาบอกว่ามันเหมือนเมืองลับแลค่ะ
เข้าไปปุ๊บเอ้าหายมองไม่เห็นไม่รู้อะไรบางตา
เขาก็เลยเชื่อกันว่าเอ๊ะหรือที่ตำรวจหาเสียแป้งไม่เจอเนี่ย
มันมีอะไรบังตาอยู่หรือเปล่าก็ลองไปคุยกับชาวบ้านในเรื่องนี้นะ
ชาวบ้านในอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังเนี่ยเขาบอกว่า
บ้านตระที่อยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยมันเหมือนเมืองลับแลจริงๆนะคุณ
ชาวบ้านนี่หลงป่ากันบ่อยทั้งทั้งที่ก็
เข้าไปเดินป่าเส้นทางเดิมที่เคยไปเป็นประจำ ต้องตั้งสติก่อน ครับ
แล้วเดินออกมาถึงจะเดินออกมาได้ แต่ถ้าเดินแบบงงไม่มีสติก็ อ๋อ
มันก็มีโอกาสหลงอะไรนะทีนี้มันมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะ
ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังแบบนี้เขาไปหาปลาบนลำทานในเทือกเขาบรรทัศน์
ต้องอธิษฐานนะคุณ เออเขาอธิษฐานในใจเลย ต้องอธิษฐานด้วย
วันนี้ขอให้ได้ปลาเยอะเยอะนะจะเอาไปหุงหาอาหารกินโอ้โห
วันนั้นเนี่ยปลาเพียบเลยแต่ถ้าวันไหนไม่อธิษฐานนะ
เงาปลาก็ไม่เห็นสักตัว มีอีกหนึ่งเรื่องเล่า
เขาบอกมีนายพรานไปหาปลาบนเทือกเขาบรรทัศน์ไปเจอลำทานมีแอ่งน้ำเล็ก
ปลาตัวเบอร์เรอเต็มไปหมดเลยค่ะนายพรานก็ดีใจใหญ่เลยนะ
เตรียมฟืนก่อเตาไฟเลยเดี๋ยวต้มปลาเดี๋ยวต้มปลา ครับ
เตรียมฟืนก่อไฟเสร็จปุ๊บกลับมาที่ลำทานอีกทีเอ้า
ปลาไปไหนไม่มีสักตัว
แกไปเย็นปลามันจะมันจะติดน้ำน้ำมันเป็นบึงอยู่ แล้วก็ตัวย่อยๆ
กล่องอะไรปลุกอะไรเนี่ยนะว่ากับกาวด้วย
ไม่ต้องไอ้นู่นเลยก็พอลบมาถึงก็ตำเกลืองก็ ตำเกลืองอีก

นี่ค่ะก็เป็นเรื่องเล่าจากชาวบ้านในพื้นที่นะ
ได้คุยกับคุณกัมพลนิรวรรณนะคะอดีตผู้ปฏิบัติงานในหน่วยวัฒนธรรมของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
เขตพัทธลุงตรังสตูนที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านตระมาสองปี
เขาเล่าย้อนกลับไปนะคุณ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นี่เรายังไม่เกิดกันเลยนะ
เขาย้อนกลับไปบอกว่าตอนที่ไปอยู่ค่ายบ้านตระหรือว่าค่ายพลเรือนตอนนู้นเนี่ยเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นหมู่บ้านนะเพราะว่ามีครอบครัวอยู่ตรงนั้นครอบครัวเดียวเป็นครอบครัวของนายปรีชามีลูกสิบคนก็เคยไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหลังจากนั้น
มีหนึ่งในลูกชายของนายปรีชาเนี่ยไม่ยอมออกมาแล้วก็ค่อยชวนคนอื่นไปอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
พื้นที่ตรงนั้นกลายเป็นชุมชนบ้านตระในปัจจุบันค่ะ
เมื่อก่อนบ้านตระเนี่ยมันจะเป็นป่าดงดิบ มีต้นหลุมขนาดต้นหลุมพอขนาดใหญ่
ประมาณสัก ห้าถึงหก คนโอบสูงเกือบเจ็ดสิบเมตรคุณ

สูงมากแล้วพุ่มก็จะใหญ่มาก
บทบังทัศนวิสัยจากข้าศึกได้ทุกอย่างเลย
ข้างล่างจะมีสนามบาสขนาดมาตรฐานด้วยนะ
เป็นกลุ่มสหายที่เขาช่วยกันสร้างขึ้นมา
แต่ปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่เขาเดินทางกลับไปเยี่ยมเมื่อสี่ปีก่อน
หลุมพรนี้มันไม่อยู่แล้วอะค่ะ
ส่วนในป่าเท่าที่เคยไปใช้ชีวิตเนี่ย
เขาบอกว่าเรื่องลี้ลับไม่มี
สัตว์ดุร้ายก็ไม่มี
ส่วนใหญ่ที่เจอจริงเนี่ยคือยุงงูพิษ
งูจงอางงูเห่าสมเสร็จกระทิงใหญ่วัวแดงกวางเสือพวกเสือปลา
ลิงกัง ที่ชาวบ้านจะชอบเรียกกันว่าลิงนาคบุตรมันจะตัวใหญ่ๆหน่อยอะค่ะ
แต่ถ้าตัวใหญ่มากชาวบ้านจะเรียกพญานาคบุตรนะคะ

แต่สิ่งที่ต้องระวังจริงเนี่ยคือแผลติดเชื้อค่ะ
ส่วนเรื่องลี้ลับเขาบอกไม่เจอจริงไม่มีจริง
เขาเองยังเอาความงามในป่าบ้านตระไปเขียนเรื่องสั้นด้วยซ้ำ
ซึ่งในนั้นก็ไม่ได้มีเรื่องราวเกี่ยวกับความลี้ลับอะไรเลย เล่ากันมาหลายๆคนเสือสมิงเอยอะไรในป่ามันมีไหมฮะ Sensational sensational ภาษาข่าวที่เรียกว่า sensational คือทำหวือหวารู้มาก ไม่มีหรอก อืม อย่างไอ้เรื่องเมืองลับแลอะไรนี่มีไหมฮะ ไม่มี ผมก็เขียนเรื่องสั้นยาวมากเรื่องหนึ่งเรียกว่า
ความลับแห่งภูบรรทัด ก็ใช้ฉากในนั้นเลยใช้ฉากตรงนั้นล่ะ ครับ ครับ
ได้คุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะพันธุ์ตำรวจตรีสุภโชคสุดคง
อดีตหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษซิงก้า
ก็บอกว่าพื้นที่บ้านตระเป็นพื้นที่คอมมิวนิสต์เก่า
กลับไปก็ช่วงเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ
ช่วงเดียวกันกับคุณกัมพลนิรวรรณเนี่ยแหละ
ปี สองห้าหนึ่งเก้าถึงสองห้าสองศูนย์ ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่คอมมิวนิสต์เก่า
เขตรอยต่อตรังพัทธลุงสตูลมีน้ำตกเป็นวังที่เขาเรียกว่าโตน
ส่วนสภาพป่าเป็นป่ารอยต่อ เมื่อก่อนเรียกได้ว่าธุรกันดารเลยทีเดียว
แต่ปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปหมดแล้วนะคะ
เป็นป่าสวนยางสวนปามซะส่วนใหญ่
เชื่อว่าถ้าใครจะขึ้นไปใช้ชีวิตอยู่เนี่ย
อยู่ได้หลายเดือนค่ะเพราะมีบ้านคน
แต่สัตว์ป่านี่ก็เรื่องปกติมีให้เจอและมีให้ล่าอยู่แล้ว
ผลไม้จำพวกมะพร้าวก็หาได้ทั่วไป
ส่วนเรื่องสัตว์ทำร้ายคนอันนี้บอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะส่วนใหญ่สัตว์ป่าจะกลัวคนค่ะ ถ้าว่ายิ่งคนอพยพออกมาใช่ไหมเขาไม่ให้คนอยู่หรือว่าประกาศไม่ให้คนเข้าอยู่เนี่ยโอ้เข้าไปบ้านไหนก็เอาอาหารกินได้หมด มันมี
ด้านคุณนิกรสุวรรณการหัวหน้าฝ่ายวิชาการและคุ้มครองสัตว์ป่า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ก็บอกนะคะว่า
ปัจจุบันนี้ตรงบ้านตระเนี่ยมีคนไปอยู่เยอะเลยล่ะ
ส่วนใหญ่ก็ทำสวนยางพาราสภาพก็เป็นป่าดิบชื้น
มีสรรปันน้ำอากาศดีนะคะอากาศเย็นสบาย
อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา
ถ้าอากาศร้อนจริงเนี่ยไม่เกินสามสิบองศาค่ะ

อาหารการกินก็สามารถหาได้จากการล่าสัตว์
ผลไม้ก็มีกล้วยป่ามีมะพร้าว
ส่วนเรื่องสัตว์เนี่ยบนเทือกเขาบรรทัศน์
เสือไฟก็มีสมเสร็จก็มี

หมีคนหมีหมา

มันไม่ยุ่งหรอกค่ะมันหนีเพราะมันรู้ว่ามนุษย์อะ

แต่สัตว์ป่านี่ไม่คุ้นเคยเขาไม่วิ่งเข้าหาแน่นอน

ผมไม่เคยเจอนะ อืม ครับ นี่คือทำให้
เห็นภาพนะฮะว่าผืนป่าเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยมันมีความสลับซับซ้อนยังไงนะฮะ
ความยากลำบากในการเข้าไปในพื้นที่ยิ่งลึกยิ่งลำบากและความเชื่อ
ทีนี้ถ้าจะต้องไปอยู่ในนั้นจะอยู่ยังไงจะกินยังไง

ล่าสุดครับคุณผู้ชมพี่กั้งพัชรวรินนะครับ
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับ อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองบ้านตระอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังครับ
อดีตผู้ใหญ่แจ้งแสงกุลอายุหกสิบแปดปีท่านนี้ครับ

ได้รับฉายาว่าผู้ใหญ่สุลต่านครับ
หนวดเคราของอดีตผู้ใหญ่เห็นไหมฮะความน่าเกรงขามอืม
เคยเป็นอดีตทหารพรานกรมทหารพราน สี่สิบสอง จู่โจมค่ายกระช่องจังหวัดตรังนะฮะ
แล้วบอกว่าตัวของเสียแป้งเองเนี่ย ที่อยู่ระหว่างการหลบหนีการจับกลุ่มนะฮะ
ก็เคยเป็นทหารพรานมาก่อนด้วยอ่าดังนั้นน่าจะมองทางกันออกนะ
และจะบอกได้ว่าอยู่ในป่านั้นจะต้องทำยังไงมีทักษะอะไรยังไงบ้าง
จะได้เป็นประโยชน์ต่อการเอาไปเป็นข้อมูลในการวางแผนจับกลุ่ม
อดีตผู้ใหญ่ สุลต่านท่านนี้นะฮะบอกว่าเสียแป้งเคยเป็นทหารพรานแต่ว่าอยู่คนละกรม
กับตัวของลุงแจ้ง ลุงแจ้งเคยใช้ชีวิตอยู่ในป่าเขาบรรทัดตอนที่เป็นทหารพรานเมื่อครั้งบ้านตระเคยเป็นฐานของคอมมิวนิสต์นะฮะ
วิธีเอาตัวรอดแบบทหารพรานคือจะต้องมีมีดติดตัวในการเข้าป่าถ้าคุณเข้าป่าเมื่อไหร่มีดต้องพกติดตัวถ้าหากไม่มีมีด ทำอะไรไม่ได้เลยครับ
เพราะไม่สามารถใช้ตัดไม้ได้ตัดฟืนเอามาหุงหาอาหารก็ไม่ได้จะไปตัดใบตองเอามาบังฝนก็ไม่ได้ ตัดเถาวัลย์ถากถางเส้นทางขณะเดินป่าคงทำไม่ได้เหมือนกัน
หรือบางครั้งถ้าคุณกระหายน้ำมากๆฮะต้องเอามีดไปตัดเถาวัลย์บางชนิด แล้วรองน้ำดื่มจากเถาวัลย์ที่มันสามารถจะมีน้ำให้เราดื่มได้ในบางชนิดนะฮะ
ผู้ใหญ่สุลต่านโชว์มีดให้ดูเลยครับนี่ฮะเล่มเบ้อเริ่มเลยต้องพกติดตัวถ้าเข้าป่าแบบนี้คือฟันได้หมดครับ
ยังไม่พอ มีดสำคัญและจำเป็น ต้องมีหม้อสนามเอาไว้หุง ข้าว กระเป๋าเป้ ใส่สัมภาระต่าง ค่ะ อืม
ยุงอะไรอีกอะป้องกันยุงแมลงสัตว์กัดต่อย ป้องกันหนาม
ขีดขวนกิ่งไม้เอ่ยอะไรเอ่ย แล้วหนามบางอย่างมีพิษด้วยไงครับ
ดังนั้นเสื้อผ้าต้องรัดกลุ่มหากถูกตำถูกทิ่มขึ้นมาจะเจ็บ
ปวดทรมานปวดแสบปวดร้อนด้วยและในป่านี่ไม่ใช่ว่าคุณเดิน สาม สี่ เก้า
แล้วจะมีโรงพยาบาลโรงหมอไม่มีนะฮะ
คุณก็ต้องรักษาอาการในป่าไปก่อนนะครับ
ไม่เจ็บป่วยคือดีที่สุดสำคัญที่สุด
ทีนี้หากเสียแป้งหลบหนีอยู่ในป่าเขาบรรทัศน์

จะใช้ชีวิตอยู่ในป่าก็ยากลำบากครับ

อีกทั้งตอนนี้ในพื้นที่ฝนตกหนักด้วย

น้ำ เปลี่ยนสีแล้วอะครับเมื่อกี้ที่เราเห็นน่ะ ค่ะ
และถ้าต้องเสี่ยงเจอกับน้ำป่าไหลหลากอีกเนี่ย
ความอันตรายก็คือเสี่ยงเป็นไข้ป่าเพิ่มขึ้นได้ อื

ผู้เอกสุรตานบอกคุณต้องมีมีดด้วย

มันไม่ใช่แค่ยากต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่นะ
มันก็ยากต่อการใช้ชีวิตหลบหนีของเสียแป้งเหมือนกัน
อาการไข้ป่าเอ่ยโรคภัยไข้เจ็บที่มันจะมากับอากาศ

ตอนนี้เนี่ยทราบข้อมูลเบื้องต้นว่า
ตอนที่หลบหนีหลังจากปะทะกับตำรวจนั้น
เห็นว่าเสียแป้งไม่ได้สวมเสื้อ

เพราะไปเจอรองเท้าหนึ่งข้างบริเวณเพลิงตรงจุดปะทะ
ซึ่งการใช้ชีวิตอยู่ในป่า

ไหนจะพื้นที่ดินอีก หนามเอ่ยกิ่งไม้
สารพัดฮะที่จะต้องระมัดระวัง

ถ้าหากว่ามีแค่กางเกงขาสั้นนะ

มีดไม่มีเต็มที่ห้าวัน
หากจะจับตัวเสียแป้งได้นั้นต้องใช้วิธีใช้วิธีคือโจรต่อโจรฮะ
ต้องใช้โจรต่อโจรและต้องมีใจนักเลงด้วยไม่อย่างนั้นจับไม่ได้ครับ ถ้าว่าอยู่ตัวเปล่าเนี่ยได้กางเกงไปตัวเดียวเนี่ยโอ้โห ไม่เกินห้าวัน ค่ายจับแน่นอน
เราใช้สมองเยอะ นะ บางสิ่งบางอย่างมันรบกวนสมองนะ นะความคิด แต่เราก่อไฟได้ไหมเราก่อไม่ได้ ก็สึกเห็นนักเลงมันต้องคุยนักเลง นะ ถ้านักเลงไปเข้าถูกตัวนักเลง ไม่แน่นะ งาน
แต่ว่าผมคิดว่าเรื่องนี้มันเอานักเรียนเข้าไปว่ากัน ถ้าว่าไปเอาอำนาจเอาไอ้ คุณมียศถาบรรดาศักดิ์เข้าไปว่าเนี่ย ไม่เหมาะเลย นี่ฮะ
ในมุมของผู้ใหญ่สุลต่านผู้ที่เคยเป็นทหารพรานและเชี่ยวชาญในการใช้ชีวิตในป่า

ถามว่าเสียแป้งเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลอันตรายไหมในตอนนี้
เพราะว่าดูทรงแล้วก็เหมือนจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะในป่า
คือต้องบอกว่าเสียแป้งเนี่ยมีคดีอาญา มีคดีอาทยากรรมติดตัวเนี่ยสิบเอ็ด คดีนะคะ
แล้วเป็นคดีใหญ่หมดเลยชิงตัวประกันบ้างพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ฆ่าเจ้าหน้าที่
และอีกหลากหลายคดีที่ยาวเป็นหางว่าวมากนะคะ
เอาแค่คดีล่าสุดคดีเดียวเนี่ยติดคุกยี่สิบปีแล้วอะ
แล้วก็มีอาวุธติดตัวด้วยก่อนหน้านี้นี่ถ้าเกิดสมมุติว่า
จุดยิงประทะกันยิงไม่โดนปืนที่เป็นอาวุธสงครามเนี่ย
นั่นก็จะเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ติดตัวเสียแป้งนะ
แล้วล่าสุดคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้แล้วดูว่าเขาคือบุคคลอันตรายไหม
เราได้คลิปเสียแป้ง ซ้อมยิงปืนนะคะ ขอบอก แม่นมาก
โอ้ไม่ได้วูดีวู ไม่ไม่เจดัง โล่งกัน เปิดรถแล้วไหมพี่แปง อะโอเค เปิดได้เปิดได้ ลำตัวลำตัวสอง หัว มาที่กระบัง

โอเคโดนโดน โดน ในรถรถ ไปเลย ในรถในรถเอาเลย โอเคเคลียร์เข้าครับหนึ่ง สอง
เข้าหมดครับ จิตตาย

เข้าหมดครับและเข้าจุดตายด้วย
ทุกครั้งที่ยิงเสร็จโดนโดนโดน สิบสามนัดที่ซ้อมไปเข้าทุกนัด
เคยคุยกับตำรวจเขาบอกว่าคนจะยิงปืนเก่งไม่เก่งไม่ได้ดูนะว่ายิงเข้าเป้าตรงกลางที่มันเป็นเป้าให้ซ้อมยิงหรือเปล่า
เขาดูว่า กลุ่มลูกกระสุนที่ยิงออกไปมันเกาะกลุ่มที่ตรงไหน ซึ่งคุณผู้ชม ลองดูจากเป้าเมื่อสักครู่นี้ก็แล้วกัน สามเพจครับอ๋อ
เกาะกลุ่มที่จุดตายหมดเลยค่ะคือเข้าหัวหมดเลยเนี่ยเก่งไม่เก่งให้ดูตรงนี้ไม่ดูว่าเข้ากลางตัวไหมแต่ดูว่าเข้าและเกาะกลุ่มอยู่ตรงไหนนะคะ
ซึ่ง สิบสาม นัดที่เสียแป้งยิงไปเข้าทุกนัดคุณดูนั่นน่ะหัวใจคอหัวเข้าหมดเลยค่ะนี่เป็นคลิปซ้อมยิงปืนที่สนามซ้อมยิงปืนนะคะถือว่ายิงปืนแม่นเลยทีเดียว
ลักษณะท่าทางก็ถือว่าเชี่ยวชาญมาก มีการยิงหลบหลังที่กำบังแล้วก็เข้ายิงจู่โจมต่อ อันนี้เป็นการยิงปืนแบบระบบต่อสู้นะ ไม่ใช่เป็นการซ้อมยิงปืนทั่วไปที่เราอาจจะคุ้นชินกัน
นอกจากการยิงปืนที่มีความแม่นยำและดูเชี่ยวชาญแล้วเนี่ยอย่างที่รู้กันทักษะเรื่องการขี่มอเตอร์ไซค์วิบากก็ไม่เป็นรองใครใช่ไหมเป็นถึงแชมป์โมโตครอสสมัยก่อนเป็นทหารพรานเก่าด้วย แล้วก็ เป็นนักเลงขาใหญ่ด้วยอันนี้คงจะจริงเพราะว่าคุณผู้ชมจำภาพกล้องวงจรปิดในสถานบันเทิงที่พัทลุงเมื่อ ครับ ใช่ครับ
สองได้ใช่ไหมคะที่เสียแป้งเดินเดินอยู่เนี่ย แล้วก็ไปกระโดดถีบผู้หญิงจนแทบจะคว่ำลงไปเลยอะ เนี่ย แล้วขอโทษนะคะถีบจากข้างหลังด้วย แมนสุดกระโดดถีบจากข้างหลังไม่พอตบหัวเขาอีกเขาจะพูดอะไรแต่ตบเขาจนเกือบล้มเตะอีก นี่ค่ะทั้งตบทั้งเตะทั้อ๋อ โอ้โ ฮงกระโดดถีบนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งจะเข้ามาห้ามขอร้องให้หยุดเสียแป้งก็ตบจนผู้ชายคนนั้นล้มลงกับพื้น
ลูกน้องเสียแป้งชักปืนจะจ่อยิงแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่
เสียแป้งก็ตามไปทำร้ายผู้หญิงคนเดิมแล้วยิงใส่หนึ่งนัดอีกต่างหาก
พฤติกรรมแบบนี้ไม่แน่ใจว่าต้องเรียกว่าอะไร หลายคนเรียกว่านักเลงนะคะ
เราได้ภาพวงจรปิดกลางดึกวันที่เก้ากันยายนด้วย
จากเหตุการณ์นี้แล้วมีอีกหนึ่งเหตุการณ์
ในผับกลุ่มเสียแป้งทะเลาะวิวาดกันกับคู่กรณีที่โต๊ะอาหารนะคะ
มีการทำร้ายร่างกายแล้วก็ยิงปืนขู่จนลูกค้าเนี่ยเขาวิ่งหนีตายกันออกไปนอกร้านนะคะ
ทุกคนก็ต้องวิ่งหาที่ซ่อนหนีตายอย่างสุดดู
น่ะยกปืนจ่อยิงกันแบบว่า โอ้นี่บ้านเรานี่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
มันยังไม่เจริญเหรอคะหรือว่ายังไงนึกว่าอยู่ในสงคราม
คุณมายิงปืนเจาะกันกลางถนนแบบนี้เลยอะ แล้วในกล้องวงจรปิดที่ผับนะ
ลูกน้องเสียแป้ง มีปืนทุกคนนะคะ อย่างที่เรารู้กันไปว่าครับ
ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เสียแป้งทั้งกระโดดถีบทั้งตบหัวผู้หญิง
ทั้งทำร้ายร่างกายผู้หญิงหรือว่าตบหัวผู้ชาย
หรือเหตุการณ์ในผับนี้ไม่มีใครไปแจ้งความสักคนเลยค่ะ
เพราะทุกคนเกรงกลัวอิทธิพลของเสียแป้งและเสียแป้งเคยขู่ไว้แล้ว
อยากแจ้งความก็แจ้งได้นะแต่เตรียมตัวตายทั้งครอบครัวด้วย
ลูกน้องลูกสมุนที่อยู่เคียงข้างก็เดนตายพอกันนะคะ
เพราะมีคดีติดตัวแล้วเป็นคดีฆ่าคนตายทั้งนั้นด้วย
จากมีปืนติดตัวก็มีคดีฆ่าคนตายติดตัวด้วย
เพราะฉะนั้นก็คงจะไม่กลัวตายกันแล้วหรอมั้งคะ
เราส่งไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปที่สถานบันเทิงที่เห็นเสียแป้งกระโดดถีบผู้หญิงอะ ครับ
ดูสภาพค่ะมันปิดไปแล้วคิง

ร้านนี้ปิดไปตั้งแต่ปีหกสามค่ะ

เพราะกลุ่มเสียแป้งมากันจัง
แล้วก็ยิงทะเลาะกันอยู่ในร้านเขาบ่อยจนเขาต้องปิดอะคุณ
มันจะเปิดยังไงลูกค้าคงไม่กล้ามาแล้ว
ไม่รู้มาวันไหนจะได้กินลูกปืนแทนเหล้าอะ

เสียแป้งไปทะเลาะกับผู้หญิงคนที่ถูกกระโดดถีบนั่นแหละ
แล้วผู้ชายที่เข้าไปเคลียร์เหมือนจะช่วยห้ามอะ

จังหวะจะเข้าไปเคลียร์เนี่ยถูกลูกน้องเสียแป้งเอาปืนตบหัวจนล้ม

เสียแป้งที่รู้จักก็เดินเข้ามาห้ามแล้วก็ปัดปืนลูกน้องไม่ให้เกาะเหตุ
เสียแป้งก็เลยเป็นคนไปเคลียร์ใจกับเจ้าของร้านที่รู้จักกัน

ยิงปืนขึ้นฟ้าตามบ้างนะคะ
แล้วในคลิปก็จะเห็นว่าพฤติกรรมลูกน้องเสียแป้งเนี่ย

เดี๋ยวจะให้ดูเป็นคลิปกล้องวงจรปิดทางด้านในค่ะ
จังหวะที่ถูกเสียแป้งตบล้มไปอีกรอบนึงรอบที่๒
จังหวะนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูทางมุมขวาของภาพไว้ให้ดีนะคะ

คือยิงฉลบหัวเขาไปโดนผนังอะ

เจ้าของร้านก็เลยต้องรีบให้ลูกน้องไปช่วยอะค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าผู้หญิงคนนี้คือใครแต่
แต่เท่าที่รู้คือเป็นลูกค้าที่มานั่งในร้านกับอีกกลุ่มนึง
ก็ไม่มั่นใจว่าไปมีปัญหาอะไร
ซึ่งอาจจะเป็นประเด็นชู้สาวหรือเปล่า

แต่หลังจากเกิดเหตุต่างฝ่ายต่างก็เคลียร์กันแล้วก็ไม่ได้มีการแจ้งความนะคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเคลียร์กันหรือว่าขู่กัน

ซึ่งอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะ
คือถ้าหาเนี่ยก็คงจะมีอีกเยอะ
ไม่งั้นเสียแป้งคงไม่มีคดีตามตัวเป็นหางว่าวสิบเอ็ดคดีจนถึงทุกวันนี้ค่ะ